เตือนภัยกันนะคะเตือนกันหลายต่อหลายครั้งแล้ว
สำหรับการถูกแฮ็กเฟซบุ๊กแล้วก็หลอกยืมเงิน

คราวนี้มีคนไปแฮ็กเฟซบุ๊กแม่ของครูคนนึง

รวมถึงมีไปหลอกยืมเงินเพื่อนครูอีกหลายคน

แล้วก็มีการเข้ามาสอบถามกันสุดท้าย

แต่ตัวลูกโอนให้แม่ไปแล้ว สามพัน บาท
นางสาวอุมากรเมืองชุมครูโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง

ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่นะคะว่า
มีคนร้ายมาแฮ็กเฟซบุ๊กแม่ของเธอ
แล้วก็ส่งข้อความมาขอยืมเงิน สามพัน บาทค่ะ
มีการแจ้งเลขบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์
เจ้าของบัญชีชื่อสมรรักษาทรัพย์นะคะ
คือตอนแรกที่แจ้งเลขบัญชีมาเนี่ย

ไม่ใช่บัญชีแม่นี่แล้วเป็นบัญชีใคร

เขารบกวนมาเดี๋ยวคืนให้ตอนเย็น

แม่คงวานให้โอนแทนให้หน่อย
ก็เลยโอนไป สามพัน บาทเข้าบัญชี

แม่เธอทักเฟซบุ๊กมาขอยืมเงินครูอีกหลายคนเลยนะ

เริ่มเอกใจเลยโทรศัพท์ไปหาแม่เลยค่ะ
แล้วก็ได้รู้ความจริงว่าแม่ไม่ได้รู้เรื่อง
แม่ไม่ได้ขอยืมเงินอะไรใดทั้งสิ้น

คนร้ายเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่าพาสเวิร์ด
ทำให้แม่เข้าไปใช้เฟซบุ๊คของตัวเองไม่ได้
พันธุ์ตำรวจโทบุญรักษ์คำประพันธ์รองผู้กำกับการ
ฝ่ายงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่นะคะ
ก็บอกว่าคดีในลักษณะนี้มีประชาชนถูกกลุ่มมิจฉาชีพ
แฮ็กเฟซบุ๊กแล้วก็หลอกยืมเงินผู้เสียหายมีเยอะมาก
ซึ่งพนักงานสอบสวนเคยสอบถามไปที่กระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมเพื่อจะขอคำแนะนำในการตรวจสอบ
แล้วก็แกะรอยตามล่าตัวคนร้ายแล้ว
ปรากฏว่าคือเฟซบุ๊กเนี่ยมันเป็นของต่างชาติถูกไหมคะ
เป็นของคุณมาร์คซักเกอร์เบิกเขานะ

แล้วก็ผู้ให้บริการมันจะอยู่ต่างประเทศ
มันเลยมีข้อจำกัดในการเปิดเผยข้อมูลค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือ
แจ้งไปยังผู้ให้บริการเฟซบุ๊กระงับการใช้งาน

ซ้ำขึ้นอีกก็คือเหมือนเวลาเราไปกด report

ปิดกั้นการใช้งานเฟซบุ๊คแอคเคาน์นั้นได้นะคะ

ตามเส้นทางการเงินของบัญชีธนาคารต่อไปค่ะ